ปักหมุดวันหยุดยาวไปเที่ยวไหนกันบ้างคะ

นี่หยุดใช่หยุดยาวห้าวันค่ะ
ไปไหนกันบ้างเดี๋ยวไปดูเส้นทางกันหน่อยไหม
เส้นทางกลับภูมิลำเนากลับต่างจังหวัด

เพราะว่าปริมาณรถน่าจะเยอะแน่นอนเลยนะคะ

เจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวง สี่ กองกำกับการ หนึ่ง กองบังคับการ
ตำรวจทางหลวงเนี่ยนะคะก็เตรียมเลย
จะรับมือการเดินทางสู่ภาคเหนือการเดินทางกลับภูมิลำเนา
ขาขึ้นขาล่องเตรียมพร้อมไว้หมดแล้วค่ะ
มีการตั้งด่านนะคะตรวจจับความเร็วในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์
มีด่านวัดปริมาณแอลกอฮอล์
แล้วก็มีการสนที่กำลังกันกับตำรวจท้องที่เนี่ย
เขาต้องปิดกั้นจุดกลับรถแล้วก็จุดแยกสัญญาณไฟแดง
ถ้าเกิดว่ามีปริมาณรถติดขัดก็จะได้สามารถแก้ไขสถานการณ์ได้ทันที

รวมถึงจะใช้ไฟไฟจราจรให้เป็นระบบแมนนวล
ไม่ใช่การตั้งเวลาแล้วไงคุณเพราะอะไรรถมันเยอะ
จะได้บริหารจัดการถูกว่าเออเส้นทางนี้รถเยอะจะต้องเร่งระบายรถ
รวมถึงจะมีการเปิดช่องทางพิเศษในเส้นทางสายหลัก
ป้องกันปัญหารถติดขัดด้วยนะคะ
ส่วนช่วงไหนที่เป็นคอขวดอย่างสะพานเดชาติวงศ์เนี่ยโอ้ย
ปัญหาการจราจรติดขัดทุกช่วงเทศกาลเหมือนกัน
แล้วรอบนี้ตรงจุดนี้จะเตรียมแก้ไขปัญหายังไง
เขาจะเปิดช่องจราจรช่องพิเศษนะคะ
รองรับการจราจรที่แออัดเอาไว้เหมือนกัน
ดูที่โคราชกันหน่อยค่ะตำรวจภูทรภาคสาม
ก็ต้องระดมกำลังคุณคิดดูตำรวจไม่ได้หยุดยาวนะคะ
ระดมกำลังกันหกร้อยกว่านาย
แล้วก็เนี่ยจะจัดการอำนวยการจราจร
ให้คนที่ใช้รถใช้ถนนได้เดินทางได้อย่างปลอดภัย
จากเขตปากช่องอำเภอศรีคิ้วอำเภอขามทะเลสอที่โคราช

ขาออกออกจากกรุงเทพวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ กรกฎาคม
ส่วนขาเข้ากรุงเทพสิบห้าถึงสิบเจ็ด กรกฎาคมนะคะ
จะทำให้การเดินทางสะดวกมากขึ้น
ลดเรื่องของการจราจรหนาแน่นบริเวณถนนมิตรภาพช่วงคลองไผ่
ตลอดการเดินทางไม่ว่าจะเป็นขาไปหรือว่าขากลับ

ต้องวางแผนการเดินทางในช่วงวันหยุดนะ
เตรียมรถให้พร้อมตรวจสอบสภาพรถให้ดี

เมาไม่ขับแล้วก็ปฏิบัติตามกฎจราจร
จะได้เดินทางช่วงวันหยุดยาวได้อย่างปลอดภัยนะคะ
ใช่ ดูแลตัวเองให้ปลอดภัยด้วยหรือว่าตอนนี้คุณผู้ชม อย่าวางใจนะ

ก็รายงานเรื่องการจราจรเรื่องฟ้าฝนเข้ามาได้ด้วยเหมือนกันนะคะ